My ไทยรัฐแอปพลิเคชันป้าเนาโหลดแล้ว
คุณล่ะคะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
แต่อยากบอกว่าถูกเรียกว่าป้ามันก็ดีมากมาย
เพราะการถูกเรียกว่าป้ามันก็ดีกว่าถูกเรียกว่ายาย
เกิดแล้วแก่เป็นธรรมดา เด็กผู้หญิงก็ต้องโตเป็นป้า
และเพราะฉะนั้นเมื่อเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องก้าวสู่วัยอย่างทรงคุณค่า
ใส่ความมัน ใส่รอยยิ้มใส่คุณภาพแล้วก็ใส่ความซ่า
มันมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน
นั่นกำลังดีสี่สิบแล้วกำลังโสภาห้า

สวีดัสสวัสดียอดมนุษย์ป้าคุณภาพทุกคนเลยนะครับแม่หลังจากที่ป้า
เนาของเราเนี่ยได้ขึ้นเหนือลองใต้นั้น เพื่อไปตามหาความสุดยอดของมนุษย์ป้า
ตามจังหวัดต่างๆ มาทุกตรอกซอกซอยแล้ว วันนี้เราก็จะรวบรวมสุดยอดมนุษย์ป้าให้ได้ชมกันล่ะครับ
พบกับ ห้า อันดับยอดมนุษย์ป้าที่ถูกอกถูกใจคนสูงวัยทั้งประเทศกันก่อน มาเริ่มกัน

ย่อมาจากองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพค่ะ จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ขนส่งเมียกลับบ้านเหรอ
เต็มที่ เต็มเหนียวเลยค่ะอย่างเต็มหน่วงเลยในวัน นี้นะคะ

อันนี้ต้องสอนเงียบเงียบ เงียบเงียบ แม่ เงียบเงียบทำไงก็เงียบเงียบเงียบ จับอย่างนี้ อ่า ถูกต้อง ค่ะเดี๋ยวจะสอนให้ จับ ต้องถือถือถือ ตัว เออ
แล้วก็แงบยังไงคะ เอานิ้วนิ้วกดขึ้น นิ้วกดขึ้น นิ้วกดขึ้น อ๋อ เอานิ้วนี่นี่กดอย่างนี้นี่กด
ถนัดซ้ายค่ะ ซ้ายหรือขวา

แบค่ะ

ได้ได้ ได้ เอา ถนัดเอา ถนัดเอา ถนัด อย่าง นั้นก็ลูกฉีก

แล้ววิธีการทรงตัวบนรถเมย์ต้องทำยังไงคะ

แต่ถ้าหงายเงิบแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ
หรือว่าหงายสุภาพเรียบร้อยค่ะ

แล้วทำยังไงล่ะคะ ก็หันซ้ายหัน

ลุกขึ้นมาค่ะอายผู้โดยสาร

พิงไว้พิงไว้เห็นไหมยืนได้เก่งมากมะนาวเก่งถ้าก็มีการเบรกนะคะกระชั้นชิดแล้วก็โยกโยโยกโยกโยโยกโยกโยโยกเอารอดจะ
Lockdown เอาโย

เอาเล่าเหตุการณ์ที่จริงให้ฟังสักเรื่องได้ไหมคะบนรถเมล์เนี่ย เออวันนั้นมีมีเด็กช่างกลสถาบันหนึ่งแล้วกันเขาเห็นเด็กอ่าเด็กใหม่ขึ้นมาเงี้ย เด็กช่างกลเด็กใหม่เขาก็เดินสายอาดอาดเขาต้องเดิน ใส่อาดอาดอาดไปในอาดสายอาดเนี่ย อืม อุ้ย
ป้าก็เลยว่า ไอ้น้องขอดูอะไรนะ อยากดูหัวเข็มขัด เออ เออ
ไอ้หนูเหยอะไปลูก เออเหยอะไป
อันนี้ลูกชายป้าเองไม่ต้องไปดูหัวเข็มขัดลูกมัน

ดูไหมลูก อ่าเสร็จแล้วมันกระดาษก่อนไอ้บอกแล้วใช่ไหมว่ามึงอย่า อันนี้เหรอ
มึงดูสารรูปเขานั่นน่ะมึงพากูขึ้นมาทำอะไร
อายเขาไหมเนี่ยเนาะลูกบ้านเหรอ ไม่ใช่
เด็กปีหนึ่ง ช่างกล อ๋อกลัวมันตีกัน

เป็นยังไงล่ะครับกับอันดับที่ ห้า ของเรา
เด็ดใช่ไหมล่ะจ๊ะอื้อหือเรียกว่าเลิศสแมนแตน
แต่จะให้เด็ดกว่านี้ต้องไปเจอกับอันดับที่ สี่ ครับผม

ป้าล้วงจะถนัดไปทางตลบอย่างเดียว
ยวการรำทวนอะไรนี่ก็จะเป็น เป็น แล้วแบบ
หมอหมอ เทวดา ที่ เราออกมา เรา

ทำหน้ากล้องเลยทำหน้าตลกหน้ากล้อง

เราไปนั่งเอง
ป้าต้องทำแล้ว ไหนป้า

พ่อกูตีกองแม่กูเล่งงิ้ว

เหรอ ในตลกทำหน้าไงเมื่อกี้

แต่หน้าไม่เหมือนป้าสิทำไงอะ

เชงเชงเชงเชงเชงเชงเชงเชง เชงเชงเชงเชงเชงเชง

ลงตรงแฉะ ลงต้อง

มาดูการแสดงจริงกันบ้างดีกว่าครับ

คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะฟังไม่ค่อยชัดนะครับ

其他的这样，也钱大大啦，红红渣渣。 โอ้ยเป็นการแสดงงิ้วที่น่ารักจริงๆเลยล่ะครับแม่
มาต่อกันที่อันดับ สาม กันเลยดีกว่า
อันดับที่สามได้แก่ป้าคนนี้ล่ะครับ

ให้ฉันเนี่ยนะฉันเจ็ดโมงนี่หล่อนมากี่โมง
แต่แต่งตัวเนี่ยจะไปเป็นนางงามชายทะเลหรือยังไง

เราก็มาตามเวลาแล้วค่ะ
แต่ว่าพอดีรถมันติดนิดหน่อยวันนี้

ฉันไม่ใช่ป้ามีหล่อนคนเดียวนั่นแหละเป็นป้า
ฉันยังเป็นสาวอยู่เลยฉันเกลียดที่สุดเลยใครมาเรียกป้า

รู้หรือเปล่าคุณนวรัตน์ฉัน น่ะดูคุณทุกตอนเลยทุกเทป ค่ะจ้ะ
ป้าเนาก็ติดใจป้าลีน่า
จะให้เรียกว่าป้าลีน่าหรือป้าจังดี
ลีน่าดีกว่า ป้าจังคนไม่รู้จัก เหรอ

ไม่เอาค่ะจัมโบ้ตอนนี้บวมทั้งตัวแล้วค่ะ

ว่าป้าอยู่บนศาลานี่นะคะที่เขาแบกเนี่ยเป็นกบจะเอาไหม

กบในกะลา ใช่ไหมคะ เออ ดิฉันเออ นี่ไง เป็นกบ

นี่ดังเนี่ยเป็นดาราเป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นนางฟ้าของประเทศไทย
เราะเหรอ ไอเราก็มองข้างหลังเห็นเหมือนกันเหมือนก

เนี่ยคุณนวรัตน์เหมือนอย่างนี้เลยค่ะ
ตักน้ำรดหัวต่อพูดอย่างไรก็ไม่รู้เรื่องค่ะยอดมนุษย์ป้ามาสิบกว่าเทปแล้วนะคะเกือบปาเข้าไปเกือบปีแล้วยังพูดไม่รู้เรื่องค่ะจนเทปปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชม เห็นป้าลีน่าจังของเรา
ไม่เคยมีใครรู้ล่ะครับ เอามาฟังดีกว่าว่าป้ามีครอบครัวไหม มีลูก คือมีก็เหมือนไม่มี อ่าลูกสองคนแต่ว่า
สงกรานต์ปีใหม่ตรุษจีน ไม่เคยโทรหาแม่ ไม่เคยมาพาแม่ไปกินข้าวอะ อืม อ้าว
ทำไมอะ โทรมาหาแม่สักครั้งได้ไหม ลูกเราเหมือนไม่มีลูกอะ อืม
เพราะ อะไรอะ อ๋อ เราเหมือน ตัวคนเดียวในโลกอะ มีแค่วันแม่ที่มันซื้อพวงมาลัยมา
แล้วก็ มาหาเรามากราบ สิบนาทีแล้วมันก็ไป
หัวใจแตกสลายไหม แตกสลายทุกวันนี้แบบ มันแบบไม่อยากให้ตรงกับวันเทศกาล
ถ้าตรงปุ๊บเมื่อก่อนมีดาวเทียมนะ ป้าเนาเราก็จัดรายการทั้งวันเลยไม่สนใจ อืม
จัดมันทั้งวันตรุษจีนไม่เคยหยุดเลย แต่ตอนนี้เราไม่มี เพราะ อืม อืม อืม
ไม่มีปุ๊บมันเป็นออนไลน์จัดก็ได้ไม่จัดก็ได้ อืม
มันก็เลยมันเกิดความรู้สึกเลย อยู่คนเดียวเนอะเหงาไหม
เหงาเหงาเหงา บางทีตื่นขึ้นมาก็ ก็ร้องไห้ร้องไห้ อืม
นั่งแท็กซี่ก็ร้องไห้ นั่งมอเตอร์ไซค์ก็ร้องไห้
จัดรายการอยู่คิดอะไรขึ้นมาก็ร้องไห้ มันเป็นโรคซึมเศร้า อืม
โหไวอย่างกับโกหก ผ่านไปแล้วกับ สาม อันดับที่ถูกอกถูกใจคนสูงวัยทั่วประเทศ
ยังเหลืออีก สอง อันดับอดใจรอสักครู่ เดี๋ยวมาดูกันต่อช่วงหน้าครับผม
พี่ชื่อป้าเนา พี่ชื่อป้าเนา ป้าเนา ป้าเนา เชิญค่ะเชิญค่ะ แล้วไม่ถาม
ดิฉันบ้างเหรอ ว่าลูกเลี้ยงยังไง แต่ว่าไม่ถามว่าอะไรคะ
อะไรยังไง เล่นตลกแล้วเริ่มตลก เริ่มตลกแล้วค่ะเนี่ยแหละค่ะรุ่นนี้แหละค่ะ ขยะมั่งเหรอคะ ย้อน